ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่นครปฐมนะครับ
คือแม่ดูแล้วมันก็น่าเห็นใจทุกฝ่ายนะ
เมาแล้วก็ชอบมาขอเงินจากแม่
แม่บอกว่าเวลาไม่ได้ก็ถูกทำร้ายด้วย

บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่ตำบลนครปฐม
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เนี่ยฮะแม่ก็ชี้ให้ดูที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าลูกชายมานะฮะ มาแล้วก็ จะมาขอเงินแม่อีก
บุกเข้ามาในบ้านเมาเหล้ามานะขณะนั้นแม่ก็นั่งอยู่ที่พื้นหน้าห้องนอน
ลูกชายมาขู่ขอเงินไม่ใช่น้อยนะสามหมื่นบาท
บอกว่าหากไม่ได้จะทำร้ายนะแล้วตั้งแต่ปีใหม่เรื่อยมาเนี่ย
โดนแบบนี้มาหลายครั้งหากครั้งไหนลูกมาขอเงินแล้วไม่ได้
จะทุบตีแม่ แม่ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครปฐมก็หลายครั้ง
แต่มันก็เกิดเหตุแบบนี้ทุกมันเหมือนเดิมเกิดอยู่เรื่อย
เมื่อคืนนี้สามทุ่มเมามาอีกมาขอเงินเหมือนเดิม
แต่คราวนี้มากถึงสามหมื่นซึ่งแม่บอกว่าแม่ไม่มีหรอกแม่อายุห้าสิบสี่ปีแล้ว
แล้วตอนนั้นสามีก็ไม่อยู่บ้านด้วยสามีออกไปข้างนอก
พอบอกแค่ว่าแม่ไม่มีเงินเท่านั้นแหละ ลูกเนี่ยปรีเข้ามาเลย
คือปรีเข้ามาจะมาทำร้ายแม่อีกจนแม่ต้องวิ่งหนีเข้าไปในห้องนอน
แล้วก็ต้องหยิบปืนของสามีออกมาแต่ลูกชายก็ยังวิ่งเข้ามาจะมาทำร้ายอีก
ยิงใส่ไปหมดลูกโม่เลยฮะหกนัด แล้วลูกชายก็วิ่งออกไป
แล้วก็ไปล้มลงอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ ญาติพอเห็นพอ
รู้ข่าวกันก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
โดยบาดแผลก็คือถูกยิงเขาที่ลำตัวที่หน้าอกสองนัด
สี่ข้างด้านซ้ายหนึ่งนัดต้นคอหนึ่งนัดและหัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัด
เบื้องต้นผู้เป็นแม่ก็ถูกแจ้งข้อหาก็คือเรื่องของการฆ่าคนตาย
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนที่มีไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่นครปฐมนะครับ
ไปที่วัดวังตะกูอำเภอเมืองซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ตายนะฮะ
เขยของผู้ตายบอกว่าหลังเกิดเหตุได้สักยี่สิบนาที
พ่อของผู้ตายโทรมาบอกบอกว่าให้ช่วยพาลูกชายเขาไปโรงพยาบาลหน่อย
เพราะว่าลูกถูกยิงแต่พอไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ
พบว่าหลานชายนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเรียกคนงานให้มาช่วยกันเพราะว่าหลานชายตัวใหญ่
น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมก็ต้องช่วยกันแบกนะครับ
พาไปโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็บอกว่าเสียชีวิตตั้งแต่จุดเกิดเหตุแล้ว ค่ะ
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้สร้างความเสียใจให้กับญาติญาติแล้วก็ครอบครัวมาก
เพราะมองว่ามันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
ถ้าสามารถพูดคุยกันได้คุยกันดีมันคงไม่มีการถึงขั้นใช้ปืนยิงกัน
แต่ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายก็คือหลานชายเขาเนี่ย
ชอบมาขอเงินพ่อกับแม่แต่ก็มาขอเหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับ
เพราะว่าที่บ้านเขาก็ประกอบกิจการเต็นต์รถมือสองขายรถมือสอง
ลูกไปขอเงินพ่อกับแม่แล้วก็จะทะเลาะกันเป็นปกติ
เพราะว่าเป็นลูกคนเดียวชาวบ้านเห็นจนเป็นปกติ
แต่ไม่คิดว่าเมื่อคืนนี้มันจะรุนแรงถึงขั้น
แม่ต้องใช้ปืนยิงลูกชายจนตายเพื่อป้องกันตัว
คือเขาเป็นลูกเป็นลูกเป็นแม่กันเขาก็เข้ามาขอเงินกันประจำครับ
นี้เวลามาขอก็อาจจะมีเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้าง
เพราะว่าลูกเขาก็ติดเกเลบ้างอะไรก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ
แต่เหตุการณ์ผมไม่อยากให้มันจบด้วยวิธีการใช้ปืนแบบนี้ครับ
มันน่าจะหาทางออกแบบอื่นต้องคุยกัน
ก็น่าจะเป็นการเก็บกฎของแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าโดนลูกขอบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็มีความผิดทั้งผู้ยิงและผู้เสียชีวิต
ให้ใจเย็นกันเวลามีปัญหาคุยกันอะไรอย่างนี้
คือทางคดีแม่ก็บอกว่าลูกก็เมามาแล้วก็จะทำร้ายด้วยนะครับ
ต้องป้องกันตัวซึ่งตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไว้แล้ว
ตำรวจให้ประกันตัวออกไปนะครับเพราะว่าไม่ได้หลบหนี
ซึ่งญาติญาติบอกว่าแม่เองก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก
ส่วนศพของลูกชายจะมีพิธีชะพนักกิจศพในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ